มาดูที่ความคืบหน้าคดีหวยสามสิบล้านกันก่อน
ระหว่างครูปีชากับทางด้านของหมวดจรูนนะ
หนึ่งคนที่ออกมาเดินเรื่องกันเยอะทีเดียวคือในแผน
ตอนแรกก็โอ้โหเป็นบุคคลสำคัญพยานปากเอก
แต่ล่าสุดก็ไปถอนฟ้องสองนายตำรวจใหญ่แล้ว
บอกว่าที่ทำไปเพราะตกใจที่สื่อมวลชน
นำเสนอข่าวว่าตัวเองอาจจะติดคุก
ก็เลยทำไปด้วยความที่แบบว่าตกใจ
ก็เลยไปฟ้องสุดท้ายก็ควงทนายไปยื่นถอนฟ้องนะครับ
พร้อมด้วยนายสุกิตภูลศรีเกะอากเกษมนะฮะ

วันนี้ก็เดินทางไปที่สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางไปยื่นคำร้อง
ขอถอนฟ้องในคดีที่เคยไปยื่นฟ้อง
พลตำรวจโทษธิติราชนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
และพลตำรวจตรีมัยตีฉิมเฉิดผู้บังคับการปราบราม
ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด นะครับ
แล้วก็ความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรม
โดยใช้อำนาจหน้าที่ในตำแหน่งโดยมิชอบ
เพื่อแกล้งให้บุคคลนั้นรับโทษตามมาตราสอง
ที่เป็นบทที่มีโทษหนักสุดจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงยี่สิบ ปี
จากกรณีการออกหมายเรียกให้ไปพบพนักงานสอบสวน
เพื่อแจ้งข้อกล่าวหาในเวลากระชั้นชิด
ก็คือออกหมายเรียกเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม
โดยให้ไปพบวันที่ สิบห้า มีนาคม
และกรณีกล่าวหาว่าเปลี่ยนคำให้การของพยาน
เรื่องบุคคลเก็บลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจำนวนสามสิบล้านบาท
ทีนี้เนี่ยนะคะคุณแผนคุณแผนนะไม่ใช่ขุนแผนนะ
นายแผนนี่แหละบอกว่ามายื่นคำร้องขอถอนฟ้อง
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและผู้บังคับการกองปราบ
ที่เคยยื่นฟ้องไว้เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ตกใจกลัวโอ๊ยพระเจ้าพระคุณขวัญอ่อน

เขากลัวแบบว่ากลัวโดนจับกลัวปฏิบัติไม่ดีอะไรอย่างนี้นะ
ขวัญมาที่สุดแล้วก็ถอนฟ้องนะคะ
เขาบอกว่าเขากลัวเขาตกใจเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
หลังจากที่ถูกเรียกไปสอบปากคำครั้งแรกเนี่ย
สื่อก็ไปเสนอข่าวเอาโทษสื่ออีก
สื่อก็ไปเสนอข่าวบอกว่าหากเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหา
ตำรวจจะออกหมายจับทันทีก็เลยไปยื่นเรื่องฟ้องเอาไว้
แต่ว่าภายหลังหลังจากที่เข้ารับทราบข้อกล่าวหาอะไรเสร็จสิ้น
ตำรวจปฏิบัติเป็นอย่างดีแล้วก็ชี้แจงถึงเรื่องของการทำหน้าที่
ก็เลยทำให้ตัวเองถึงบางอ้ออ๋อเข้าใจ
เข้าใจว่าตำรวจเขาก็คือหน้าที่ของเขานะ
แล้วก็ไม่ได้มีสาระสำคัญที่จะฟ้องร้องดำเนินคดี
วันนี้ก็เลยตัดสินใจมายื่นเรื่องถอนฟ้องตำรวจทั้งสองนายค่ะ
ตอนแรกผมก็ตามที่สื่อมวลชนลงข่าวลงอะไรกันเนี่ย
ในในเพจในอะไรเนี่ยว่าผมมาจะต้องถูกติดคุกอะไรอะไรกันพวกเนี้ย
หลายอย่างนะฮะ แล้วก็ พอผมตกใจกลัวอะไรเนี้ย
ผมก็เลยมาทำจากประสบการณ์ที่เคยโดนสอบสวนมาด้วย
ก็เลยกลัวก็เลยมาทำเรื่องฟ้องท่านอยู่แต่ตอนนี้
เมื่อวานเนี่ยผมได้เข้าไปในกองปราบกับท่านดรสุกิต
แต่ผลการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่เขาก็ดีครับ
มันไม่ได้เป็นตามที่ว่าเราท่านก็มาดูแล้วเนี่ย
มันก็เหมือนว่าไม่มีสาระอะไรที่จะต้องฟ้องท่าน
ก็เลยเดินทางมา ถอนฟ้องให้ในวันนี้ครับ

ขณะที่นายสุกิตระบุว่าทนายความคนเดิมที่ฟ้องไปเนี่ย
ไม่ได้มีสาระสำคัญต่อคดีเลยนะฮะ
ซึ่งเป็นการฟ้องตามเพจดังที่ลงข่าวไป
ดูแล้วก็เห็นว่าไม่มีสาเหตุจากการฟ้องร้อง
จึงเข้าไปยื่นคำขอถอนฟ้อง

ก่อนหน้านี้ทำไมตั้งใจเดินหน้าจะเอาผิดล่ะ

แล้วทางด้านของคุณสุกิตก็บอกว่า
ยืนยันไม่มีใครไปข่มขู่หรือบังคับให้ถอนฟ้องนะ
โดยหลังจากนี้ก็จะไปแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดกับเจ้าของเพจดังแทนนะฮะ
ที่ไปยืมมือของตำรวจรังแก่ในแผน
ซึ่งเจ้าของเพจดังนั้นก็ไม่ได้ใช้ทนายความ
แต่ว่าก็เป็นวิศวกรนะครับ